ล่าสุดเนี่ยพลตรวจโทอำนวยนิมโนโคศกสมาคมก็พูดถึงกรณีที่
ก็เป็นเจตนารมณ์ของสมาคมที่ต้องการยกระดับฟุตบอลไทยตั้งแต่แรกหาก
ซึ่งทำให้เงินหายไปแปดร้อยล้านก็เชื่อว่าสมาคมจะไม่ยกเลิกแน่นอน
อันนี้คือในมุมของทางสมาคมก็ แถลงโต้กลับมานะครับ
มาเรื่องของความชัดเจนในการจัดหลีกอาชีพซึ่งในการลงมติของสโมสรสมาชิก
เมื่อ สิบสี่ เมษายนมีความเห็นว่าให้กลับมาแข่ง สิบสอง กันยายนและจบฤดูกาลพฤษภาคมปีหน้า
ซึ่งกำหนดการดังกล่าวยังคงเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงใด
ส่วนเรื่องของเงินสนับสนุนขณะนี้สมาคมก็เจรจากับผู้ถ่ายทอด
หาเจ้าลิขสิทธิ์นะครับรายใหม่เพื่อนำเงินมาจัดสรรให้กับสโมสรสมาชิก
ส่วนช่องทางในการถ่ายทอดแล้วก็จำนวนนัดจะมีการบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเร็วที่สุด
ส่วนที่ทั้งสามสโมสรสอบถามเรื่องการตรวจสอบ
งบดุลงบกำไรขาดทุนรายรับรายจ่ายสมาคม
สมาคมเองนะครับก็เป็นบริษัทนิติบุคคลแล้วก็ยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้
แล้วก็มีการจัดประชุมใหญ่สามัญเพื่อชี้แจงงบดุลไปแล้ว

หากมีข้อสงสัยประการใดสามารถติดต่อประสานงาน
เพื่อขอรับคำชี้แจงจากสมาคมกีฬาฟุตบอลได้โดยตรงเลยครับ